ดาราชื่อผีกับช่างแต่งหน้า

ใจอันนี้ถามในฐานะคนดูนะ

ให้ฉันเดาให้ฉันเดาทุกวัน ฟังฟัง
วงป๊อปชื่อดังสมาชิกมากกว่าสองคนแน่นอนนะคะ

ระยะหลังเห็นสมาชิกวงหน้าหล่อ

คนจ้างงานสงสัยว่าอ้าวเดี๋ยวนี้ไม่รับงานวงเหรอ

อะไรอย่างนี้ก็ไม่คุยไงแยกย้ายไป

แต่ว่าขอถามพี่แจ๊คนิดนึงขอแทรกนะคะ
สมาชิกวงเนี่ยมีเท่าจำนวนเงานี้ไหม?

ไม่เท่าไม่เท่านะคะแต่มากกว่าสองค่ะ
สุดท้ายแล้วนะคะก็คือเนี่ยเขาไม่ต่อสัญญาบ๊ายบายไปเลยนะคะ
แล้วขอไปทำคนเดียวคิดว่าไม่ช้าไม่นานนะคะ
ปีใหม่เนี่ยคงจะเป็นเรื่องแดงกันแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชม

ก็ร้องเพลงไงก็ร้องเพลงเป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
อันนี้เขาเขียนตามสคริปต์บอกมาอย่างนี้นะคะก็ต้องรอดูกันค่ะ
คุณผู้ชมก็บอกว่าปีหน้าฟ้าใหม่เปิดมานะคะ

นี่เราเล่นปริศนาคำทายอะไรขนาดนั้นนะคะก็เอาเป็นว่า

นะคะแล้วก็เชียร์ผลงานของแต่ละคนได้ยังเหมือนเดิมเลยค่ะ